เพราะว่าเมื่อวานนี้คือเป็นวันที่ตำรวจออกหมายเรียก

คุณผู้ชมไปที่สนเพชรเกษมรอทำข่าว
แล้วก็บอกว่าขอเลื่อนวันที่จะเข้าให้ปากคำกับตำรวจออกไป

เขาบอกว่าเขามีใบรับรองแพทย์เอามายื่นให้ดูด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ตำรวจมีการออกหมายเรียกรอบแรก
คนนี้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆ่าแมว
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาใช่ค่ะให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ช่วงเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้
ทีนี้ตำรวจเขาก็ไปประชุมกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
นักข่าวทุกสำนักข่าวไปรอเพราะว่าก็อยากรู้ความคืบหน้า
ทีนี้เมื่อถึงเวลาที่เป็นเส้นตาย
บอกว่าลูกสาวมีภาวะเครียดเพิ่งไปหาหมอมา
แล้วก็ให้ทนายความเดินทางมาที่สนเพชรเกษมยื่นหลักฐาน
เมื่อวานนี้ที่ยื่นก็คือใบรับรองแพทย์ค่ะ
เลื่อนจากเมื่อวานไปก่อนไปเป็นวันจันทร์ที่ห้าพฤศจิกายน
แต่ทีนี้ค่ะตำรวจเนี่ยนะคะพันเอกวุฒิชัยชัยวัฒน์
ผู้กำกับการโรงพักเพชรเกษมเนี่ยนะคะ
คุณหมอระบุบอกว่าให้หยุดพักถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ซึ่งถ้าเกิดว่าให้หยุดถึงยี่สิบเก้าตุลาคม
แปลว่าหลังจาก ยี่สิบเก้า ก็จะต้องมาได้สิ
ไม่เห็นจำเป็นต้องเลื่อนไปวันที่ห้าพฤศจิกาเลย

แต่ทีนี้ตำรวจก็บอกเหมือนกันนะคะว่าการขอเลื่อนนัดจริง
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหา
แต่ระยะเวลาที่ขอเลื่อนมันยาวเกินไป
ก็เลยกำหนดให้ถึงแค่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
เพราะว่าเอาหลักฐานจากใบรับรองแพทย์เนี่ย

แต่ถ้าเกิด ยี่สิบเก้า ไม่มา

จะมีการออกหมายเรียกรอบที่สอง
คราวนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องขอเชิญตัว

แล้วหลังจากนั้นจะพิจารณาว่าจะขอสาร
อนุมัติหมายจับต่อไปหรือไม่นะคะ

ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเรียกเข้ามาพบ

เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไร
ส่วนเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม

ตอนนี้ตำรวจก็ได้ขออำนาจศาลออกหมายค้น

ทั้งที่บ้านพักย่านทวีวัฒนา
รวมถึงคอนโดแถวฝั่งกรุงทนด้วยนะคะ
ทีนี้คุณเมื่อวานตอนที่ไปตรวจค้นเนี่ย
เขาก็มีการรวบรวมหลักฐานออกมาได้ด้วยนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็ไปพบหลักฐานที่สำคัญ

เครื่องมือเครื่องใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์
และหนังสือวรรณกรรมภาษาญี่ปุ่น
เกี่ยวกับลัทธินิยมความรุนแรง
พอตำรวจไปเจอแบบนี้ก็ต้องยึดเอาไว้ก่อนนะครับ
พร้อมประสานล่ามผู้เชี่ยวชาญภาษาญี่ปุ่น

ถึงเรื่องราวและเนื้อหาของวรรณกรรมเล่มนี้
เกี่ยวกับรัฐธิความรุนแรงเนี่ยนะครับ
อกจากนี้ชุดคลี่คลายคดียังตรวจยึดเครื่องมือเครื่องใช้

มาตรวจหาหลักฐานเชื่อมโยงกับพฤติกรรม

ระหว่างดีเจสันกับผู้ต้องสงสัยรายอื่น
ซึ่งอาจจะมีส่วนร่วมกับการกระทำความผิด
โดยเฉพาะแฟนนุ่มชาวญี่ปุ่นที่เจ้าตัวกำลังคบหา

เรื่องนี้ก็ขาดการติดต่อกับดีเจสันไปนะครับ

ตอนนี้ตำรวจต้องตรวจสอบทั้งเรื่องของซากแมว

แล้วก็สองเรื่องของดาร์กเว็บ
คือตำรวจบอกว่าในส่วนของซากแมวนั้นนะครับ

เพื่อส่งชนะสูตรสาเหตุการตายอย่างละเอียด
เพื่อนำผลการผ่าพิสูจน์มาประกอบสำนวนคดี

ว่านางสาววรารัฐดีเจสัน

โดยไปรับแมวมาจากเจ้าของต่างสถานที่

พนักงานสอบสวนจะรับเอาไว้
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีนะครับ

เกี่ยวกับพฤติกรรมการทาบรุณสัตว์ในดาร์กเว็บ
ตอนนี้ได้ประสานกองบังคับการปราบปรามอาธิกรรม
เทคโนโลยีหรือปอทเข้าตรวจสอบแล้ว

ขอเวลาให้ตำรวจทำงานสักระยะนะครับ
ก็ยืนยันทำงานด้วยความยุติธรรม
พยานหลักฐานที่ฝ่ายสืบสวน
พนักงานสอบสวนกำลังทำควบคู่เป็นหลักนะครับ
ด้านของสัตวแพทย์หญิงพัฒนันสัจจาบรม

เมื่อวานนี้นะครับก็ได้เดินทาง
เดินทางเข้ามอบหลักฐานทางคดีเพิ่มเติม
ผลชนะสูตรและภาพถ่ายซากแมวที่ชัดเจนมากขึ้น
เพราะว่าสัตวแพทย์หญิงพัฒระนันเนี่ย
เป็นผู้ที่ผ่าพิสูจน์ซากแมวเองตั้งแต่แรก

แล้วก็พบว่าเหมือนมีรอยมีดกรีด
รวมถึงได้มอบหลักฐานที่พิสูจน์การกระทำผิด
แต่ตอนนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นอะไร
เพราะว่าเกรงจะกระทบต่อรูปคดี
ส่วนซากแมวนะครับก็ตอนนี้ถือว่า
จำเป็นต้องส่งไปให้โรงพยาบาลผ่าพิสูจน์อีกรอบ
เนื่องจากผ่านการผ่าพิสูจน์จากสัตวแพทย์
ถือว่าผ่านการรับรองอยู่แล้ว
แต่ว่าตำรวจก็ได้เรียกประชุมความคืบหน้าของคดีอีกครั้ง
ในช่วงสายของวันนี้แหละครับ